กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ปีเสือแล้ว ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยมีละครดีๆ เคมีพระนางคู่ใหม่ๆ ที่เขาจับคู่มาเจอกันแบบไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วน่าดุทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม วันนี้บันเทิงไทยรัฐมีหยิบมาให้ดูค่ะ คู่แรกนะคะวิกอโศกค่ะ เป็นการเจอกันครั้งแรกของคุณฟิล์มธนภัทรเป็นพระ

เคมีใหม่ๆ ซึ่งหลายคนบอกว่าใครกันนะใช่พี่อ้ำไหมอะไรเงี้ยแต่คุณไม้ก็บอกว่าเป็นนางเอกที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเราก็ ใจเต้นแล้วนะคะว่าจะเป็นใครอืม อืม ค่ะ

เนี่ย เดี๋ยวมีละครเรื่องใหม่สองเรื่อง

ว่าเคมีมันได้ไหมคุยกันรู้เรื่องไหม
เข้ากันได้กับพี่ไมค์หรือเปล่าเนี่ยลองเล่นกันดูครับ
ไว้ก่อนแต่เป็นละครฟอร์มดีนะ
ใช่ ฟอร์มดี

นางเอกเนี่ยเป็นนางเอกที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ในละครเรื่องอื่นครับเป็นเคมีใหม่เลย

อะไรสิงพี่แจ๊ค

เราจะได้เป็นนางเอกในมโนเราก็เอานะคุณผู้ชมเนาะ

ดูละครใครเล่นกับไม้เราจะคิดเสมอเลยว่าเราคือนางเอกคนนั้น